กลายเป็นพระเอกขวัญใจแม่ไปแล้วนะคะ
สำหรับหนุ่มแจมรัชตะคุณผู้ชมค่ะ
ล่าสุดมาออกงานด้วยชุดแบบว่าอุ้ย
เหล่ท่อหล่อเท่อีกแล้ว
กระชากใจแม่โดยเฉพาะแม่แจ๊กกะรีนของเรา
พูดแล้วพูดอีกบอกถูกใจมากนะคะคุณผู้ชม
แล้วคือหนุ่มแจมนี่นะเขาไม่ได้มีดีที่แค่ความหล่อค่ะ
แต่แจมเนี่ยยังเป็นนักแสดงที่น่ารัก
เอาใจใส่แฟนคลับที่ตามไปเชียร์ทุกที่ด้วย
เห็นว่าเร็วนี้นะคะแจมเขามีแพลน
แฟนคลับทำบุญใหญ่วันเกิดต้นปีหน้าคุณ
เอฟซีที่รักทั้งหลาย เอฟซีที่หลงทั้งหลายนะคะ

บอกว่าโอ้โหใส่สูตรมาแหวกลึกขนาดนี้

ถึงได้รับความรักความเมตตาจากแฟนคลับ

แจมก็บอกทันทีเลยแบบถ่อมตัวด้วยนะน้องน่ารัก

ผมมีแค่ความจริงใจที่มอบให้
เพราะว่าเชื่อตลอดเลยว่าถ้าเรารักใครเนี่ย
เราก็จะได้ความรักตอบแทนกลับมาเหมือนกัน

แปลกใจเลยว่าทำไมแฟนคลับถึงได้ตาม

ตามไปทุกงานไม่ว่าจะเป็นงานบุญงานราชงานหลวงอะไรทุกอย่าง

แม่เขารักเราเอ็นดูเหมือนลูก เหมือนหลานอะไรเงี้ย ก็ ครับครับเอ็นเอ็นดูผมไหมฮะ

แล้วคือด้วยความแบบน้องแบบตอบออกมาจากหัวใจไง

น่าเชื่อนะว่าแบบน้องมาจากตัวประกอบ

ล้นหลามห้างแตกสุดยอดจริง

มันรอเปล่งประกายรอช่วงเวลา

ใดคือเซอร์วิสแฟนคลับทุกเพศทุกวัย